เข้ามาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องดูไว้
เป็นผู้ชายก็ยังไม่ปลอดภัยนะคุณนัทพงศ์ เข้าห้องน้ำก็ต้องระมัดระวัง ยังไงฮะ
ดูให้ดีดี เรื่องนี้เกิดขึ้นกับระวังยังไงล่ะผู้ชาย
ปีนชะโงกแอบดูเขาค่ะนะคะในห้องน้ำของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ก็โดนหลายรอบเลยเลยเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาไว้ค่ะ
โอ้โห โอ้โห อือหือ
คุณผู้ชม โอ้โหเจออย่างนี้ อื้อหือ
บอกทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำของมหาวิทยาลัย
แล้วเจอชะโงกแบบนี้คุณนัทพงศ์ โอ้โห

นะคะเขาบอกห้องน้ำข้างข้างเนี่ย

เขาเริ่มเอกใจสักพักหนึ่งเหมือนมีคนมาแอบมอง
ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดูแล้วนั่นคือภาพที่เห็นค่ะ
โผล่หน้าออกมาจ้องอยู่นานเลยค่ะเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้ซะเลย
จะเอาไปแจ้งความโอ้โหเราจะดูรู้ไหมคะว่าเป็นใคร
แต่เห็นอย่างนี้มันไม่ควร เกิดจากห้องไหนสักห้องหนึ่ง อะค่ะ ใส่แว่น นี่
นี่คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอ๋อเป็นเน็ตไอดอลใช่ไหม
เขาเป็นเน็ตไอดอล นะคะ อยากจะดูเน็ตไอดอลเข้าห้องน้ำหรือยังไง หรือว่าดูทุกคนอ๋อครับครับ เออน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อันนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วค่ะสำหรับทุกคนเลยที่เข้าห้องน้ำค่ะ
คุณเมฆบอกว่าพอออกมาจากห้องน้ำไม่เห็นใครแล้วก็ เลยไปขอ ความ ช่วยเหลือ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ทำไม ถึงต้องส่ง
อาจารย์มาพอดีเขาเลยได้ดูกล้องวงจรปิดแต่ปรากฏ
กล้องวงจรปิดเสียอีก ก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจค่ะเดี๋ยวจะรอดู
ว่าทางมหาวิทยาลัยจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะนี่คือความปลอดภัยของนักศึกษาทุกคนค่ะ
ทีแรกผมเหนื่อยขึ้นไปแล้วผมตกใจมากผมแบบสติแตกเลยผมแบบ
เฮ้ยทำไงดีปกติแบบเห็นแต่ในข่าวอะไรอย่างที่จนแบบมาเจอตัวจริง
แล้วแบบด้วยความส่วนตัวพี่เป็นคนที่แบบถ่ายคลิปทำคลิปอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
เราเลยตั้งกล้องหน้าแล้วก็ปัดโทรศัพท์ครับพี่แล้วก็บันทึกหน้าจอไว้ครับผม
มันเป็นห้องน้ำในมอแล้วพี่ในแบบในคณะเลยครับตึกคณะเลยครับ
ไปที่มอมาล่าสุดเขาก็รับเรื่องให้ผมครับผมว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวตามตัวให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ถ่ายได้นานเพราะเขาตั้งกล้องหน้าเลยคนร้ายไม่รู้ว่าถ่ายอยู่
แต่ถ้าจะหาน่ะเจอก็ดูรูปภัณฑ์สันธารครึ่งหน้าเมื่อกี้

ของมหาวิทยาลัยเนี่ยผมหาเจอนะถ้าเป็นผมผมหาเจอเอาจริง